กระแสข่าวโค้ชคนใหม่ของทีมเมืองทองยูไนเต็ดนะคะรวมถึงสองนักเตะของทีมเมืองทองที่ตอนนี้ไปค้าแข้งอยู่ที่เจลีกก็บอกว่าเตรียมที่จะกลับมาเล่นที่เมืองทองในฤดูกาลหน้าค่ะ
นายการจันรัตน์นะคะผู้จัดการทั่วไปสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะว่าสโมสรก็น่าจะได้ทั้งตัวธีราทรบุญมาทันแล้วก็ธีรศิลป์แดงดากลับจากต้นสังกัดในเจลีกหลังจากปล่อยให้วิสเซลโกเบแล้วก็ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมายืมตัวหนึ่งฤดูกาลค่ะ ซึ่งสาเหตุก็เป็นมาจากว่าเพราะทั้งสองสโมสรที่ยืมไปนะคะยังไม่ได้มีการแสดงความจำนงอยากจะขอซื้อขาดนักเตะทั้งสองคนซึ่งเมืองทองก็เห็นว่าการปล่อยนักเตะให้ยืมตัวอีกหนึ่งฤดูกาลจะไม่เป็นประโยชน์
ต่อทั้งสโมสรเองแล้วก็นักเตะค่ะ
ซึ่งประเด็นนี้ก็น่าจะชัดเจนก่อนที่จะจบฤดูกาลในศึกเจลีกค่ะ
ขณะที่ข่าวลือที่ทางสโมสรได้เตรียมโค้ดเบ๊นะคะ
ไพโรธบวรวัฒนาดิหลกอดีตกุญซือของทีมสุพรรณบุรีเอฟซี

ก็บอกนะคะว่าเรื่องนี้ได้มีการพูดคุยกับโค้ชเบสจริงค่ะ
แต่เป็นเพียงการพูดคุยในรายละเอียดบางส่วนเท่านั้น
ยังไม่ได้มีการตกลงอย่างเป็นทางการนะคะ
เนื่องจากว่าต้องรอประชุมกับทางบอร์ดบริหารอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขณะเดียวกันก็ยังไม่ได้ปิดโอกาสในการเจรจากับโค้ชคนอื่นนะคะ
ซึ่งก็มีโค้ชอยู่ในลิสต์ทั้งเป็นคนไทยและคนต่างชาติ
รวมถึงซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองอดีตกุญสือทีมชาติไทย
ก็มีโอกาสที่จะเจรจาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ